ความคืบหน้าเรื่องครูแป้งนิดนึงค่ะ
ครูสาววัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

ทางครอบครัวตอนแรกเนี่ยโพสต์ในโลกโซเทียล

ก็หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์

แล้วก็สุดท้ายเมื่อวานนี้กลับมาบ้านแล้ว

ครูธอมที่มาติดพันธุ์เธอแหละค่ะ

สุดท้ายเธอก็พยายามที่จะพูดคุยกับครูธอมคนนี้
ครูธอมคนนี้นำตัวเธอมาส่ง

ต้องแต่งพรุ่งนี้แล้วคุณภาคภูมิ

ทางครอบครัวของเธอก็มาให้ข้อมูลนะคะว่า

มีใครร่วมด้วยหรือเปล่า

ครูแป้งหรือนางสาวจันจิรา

ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
มีครอบครัวมีแฟนหนุ่มคอยให้กำลังใจ
แต่ว่าก็ไม่สามารถไปสอบจบปริญญาโทได้

เพราะว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อะค่ะ
ทางคุณพ่อของครูแป้งก็คือนายธีรยุทธ์ใจงาม

ว่าหลังรู้ว่าลูกสาวหายไปก็กังวลใจมากเลยนะคะ
พยายามทุกทางที่จะตามหา
พอลูกกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยก็รู้สึกดีใจ
ครูแป้งเล่าให้ครอบครัวฟังว่า
ถูกสาวหล่อครูโรงเรียนเดียวกันชวนกึ่งบังคับ
ให้ลงเรือข้ามฝั่งจากเกาะสมุยไปฝั่งสุราธานี
แล้วก็พาไปที่จังหวัดระนอง
แต่ระหว่างทางเนี่ยครูแป้งก็พยายามพูดจาหวานล้อม
ขอให้ปล่อยตัวกลับจนสาวหล่อใจอ่อนค่ะ
กลับมาส่งในตัวเมืองสุราธานี
ก็ต้องทนายครับผมไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้นะครับ
ทนายเข้ามาแต่ก็ยังไม่ไม่ได้ อะไรมาก

เกิดก็กลับบ้านมา ตีสี่กว่าจะสว่าง สุดทางที่ระนองครับแต่ไม่ได้ข้ามไปพม่าดี
เนี่ยค่ะทางครอบครัวของครูแป้งก็บอกว่าเบื้องต้นก็ให้ครูแป้งไปตรวจร่างกายเอาไว้
ครอบครัวยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ